ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะโอ้โหไม่น่าเชื่อจะมีเรื่องแบบนี้
เวลาคุณห่อข้าวนะห่อดีนะห่อไม่ดีห่อไปห่อมา
เฮ้ยคุณห่อข้าวยังไงให้ตำรวจเขาจับได้อะครับ อ้าวดูแล้วกัน เนี่ย ห่อข้าว เนี่ยคุณห่ออย่าง เงี้ย ห่อข้าวจริงๆ ห่อแบบนี ฮะ ห่อยังไงนี่ข้าวเหรอคะ มัน ไม่ใช่ มันใช่ห่อข้าวเหรอคะ ไม่น่าใช่นะ ฮะ
เขาก็จับสิครับ มันเหมือนห่อยาเสพติดอะค่ะ เออ ก็ ใช่อะสิใช่เอาไปถามคนห่อไหมคนห่อก็คือนายเปียกบุญเกานะครับหรือว่าคุณมี่เขาบอกว่าไอ้ที่ต้องห่อข้าวแบบเนี้ยเขาห่อข้าวเหนียวหมูทอดนะ จริงเนี่ยข้างในคือข้าวเหนียวหมูทอด คุณ คุณห่อ ข้าวแบบนี้เหรอคะ ฮะ โอ ห่อออกมาเป็น้ แบบนี้เหรอ
คือตอนแรกเขาวางเอาไว้แบบยังไม่ได้ห่อ
แล้วคุณเห็นสังเกตไหมมีแดงไม่ใช่แดงใหญ่นะ
แดงๆเล็ก มันมดมันขึ้น คือคือคือซื้อมาแล้วมดมันขึ้น อ๋อ นั่นไงล่ะหมูหวานหมูทอด
ทำไงดีคิดในใจงั้นเอางี้ไหมเอาพลาสติก
เอาสก๊อตเทป สก๊อตเทปพลาสติกห่อมันซะเลย ห่อแบบนิดเดียวเดี๋ยวมันจะมุดเข้าไปละ พันแรปไปเลย
ก็คือห่อป้องกันมด ใช่ห่อมันทั้งทั้งห่อนั่นแหละ
สุดท้ายเป็นยังไง สุดท้ายห่อแบบนี้ไปเจอตำรวจที่ด่านตรวจ
เขาก็จับสิครับ เพราะเขาคิดว่า มัน คือ ห่อยาบ้า โอ้โห มัน เหมือนน่ะ

ใครเห็นแบบนี้ก็คิด

เอาจริงนะ คือมดไม่ขึ้นอะ
แต่กว่าคุณจะได้กินคุณแกะเหนื่อยเหมือนกันนะ
อันนี้ก็ถ่ายคู่กับคุณตำรวจแบบขำนะ
ในตอนนั้นเขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้เอาจริง
มันเป็นเรื่องราวเมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วนู่น

แต่พอเอามาโพสต์แล้วมาแชร์กันต่อกัน
เขากลายเป็นว่าเป็นเรื่องขำเฮฮากันดี
แต่ยังไงซะผมบอกแบบนี้
เอาจริงมันมีวิธีการเยอะแยะที่จะกันมด

มันอันตรายต่อตัวเองค่ะคุณ
มดอาจจะไม่ได้กินแล้วเราก็อาจจะไม่ได้กินด้วยนะคะ

แค่พันห่อถุงให้มันแน่นงดมันก็ไม่ขึ้นแล้ว

ข้าวกล่องเป็นกล่องตลับห่อข้าวดี

คุณคิดได้ยังไงห่อข้าวแบบนี้
กดไลค์ให้เลยกับไอเดียบันเจิดของคุณเนี่ยนะคะ